เราเองสามคนเนี่ยก็มีปลื้มซุปตาตัวจิ๋วด้วยเหมือนกันนะ
ก่อนหน้านี้เราเห็นตัวแม่เขาสวยเลิศเชิดกันไปแล้ว
สลัดผ้าถ่ายแบบริมทะเลกันไปแล้ว
คราวนี้เรามาดูแฟชั่นของเบบีริมทะเลกันบ้างดีกว่า
วันนี้รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมมีใครบ้างมาดูกันค่ะ
เริ่มกันที่สาวน้อยคนแรกน้องมารินลูกสาวของแม่มิวนิถาคุณผู้ชมค่ะแน่นอน
ไปเที่ยวทะเลทั้งทีแฟชั่นต้องมีมาฝาก เอฟ ซี แน่นอน
ชุดนี้เก๋มากคุณผู้ชมดูเอานะ
เรสผ้าถักเข้าเซ็ตกับที่คาดผมสีแบบเรนโบคุณผู้ชม
คือจริงนะน้องมารินเนี่ยเขาเป็นคนที่มีเครื่องหัวเยอะมาก
ด้วยความว่าผมน้องยังไม่ค่อยขึ้นคุณแม่เขาก็สัญหาเครื่องหัวมา

แล้วชุดของน้องเนี่ยพอใส่ปุ๊บเป็นยังไง

แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าผ้ามันถ่วงหรือเปล่า

ก็เป็นเซตเป็นคู่กันนะคุณผู้ชมเห็นแล้วน่ารักสดใสเห็นแล้วป้าๆแบบเราชื่นใจมากและยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะไปทะเลทั้งทีมันต้องมีอะไรคะมันต้องมีชุดว่ายน้ำ
อ่าน้องมารินก็เลยใส่ชุดว่ายน้ำวันพีชลายทางเก๋ๆถ่ายคู่กับพ่อเซนแม่มิวกันไปเลยอ่าคุณผู้ชมจริงๆเนี่ยเขาจะมีแบบชุดว่ายน้ำนะแล้วก็ถ่ายรูปกับคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นครอบครัวหรรษาไปอีกแบบนึงนะคะ
ส่วนสาวน้อยคนนี้ค่ะน่ารักตาแป๋วฟันกระต่ายน่ารักสุดเลย
เบบี้นาตาชาคุณผู้ชมดูนะ
ลูกสาวของพ่อฟุ๊กกับคุณแม่นาตาลีมาพร้อมกับแฟชั่นทูพีชสีพาสเทล
เสื้อครอปไฮโซโบใหญ่สีชมพูเป็นยังไง

ใช่ค่ะบวกกับกางเกงขาสั้นนั่งเล่นทรายอยู่ริมทะเล
เออแล้วดูเขาใส่แว่นตาเด่นกว่าของคุณแม่เยอะเลยนะคะ
ภาพด้านหลังเนี่ยเป็นท้องฟ้าตัดกับน้ำทะเลสวยเลย
นางแบบตัวน้อยของเราก็น่ารัก
บอกเลยว่ามีแต่คำว่าน่ารักสดใสเต็มไปหมดจริงนะคะ
ลูกของพ่อเปิ้ลกับแม่จูนคุณผู้ชมบอกเลยว่าสีสันคัลเลอร์ฟูลสุด
แต่ที่น่าโฟกัสก็คือสองพี่น้องคู่เล็กออกูธกับออร์เกรส
คือสี่ชุดแสบตามากส้มสดเหลืองสดงดหวานไปเลยจ้ะ
อยู่กรุงเทพยังมองเห็นน้องสองคนนี้นะคุณผู้ชม

แต่แฟชั่นบ้านนี้สีชุดก็ไม่สุดเท่าสีหน้าของน้องเล็กอย่างยายออเกรส
โอ้โหคุณผู้ชมดูเอาหน้าโหดเหมือนโกรธใครมา
ไม่รู้มีคนขัดใจหรือว่าหัวใจมันกำลังเรียกร้องหาอาหารอยู่หรือเปล่านะคะคุณผู้ชม
แต่ใดป้าก็รักรักทุกคนรักเท่ากันน่ารัก
เขาผอมลงนะเห็นไหม ส่วนสูงเริ่มไล่ทันพี่ๆแล้วก็ติดตามได้แฟชั่นเด็กๆนะคุณผู้ชมน่ารักดี ผอมลง